ตอนนี้นะฮะอะไรก็ไม่พอไปหมดนะฮะ
ทั้งเตียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานอย่างหนัก
บางคนบอกโอ้โหทำงานแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
เข้าเวรหลายกะเหลือเกิน จนแทบจะไม่ไหวแล้วนะฮะเป็นลมล้มพับอยู่กลางวอร์ด ใช่ค่ะ
มีภาพที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ว่าคุณหมอพยาบาลเป็นลมเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาดูแลกันเองแล้วนะครับ
เป็นเรื่องราวที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเขาโพสต์ออกมา
คุณดูภาพนี้สิ เออนะฮะหมดสติอยู่แบบนี้เลยนะครับ นอนอยู่แบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีข้อความออกมาบอกว่าทำงานแทบจะไม่ได้เปลี่ยนกะเลย
คืออยู่เวรกันทั้งวันเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีคนมาเติมมาเพิ่มเลย
ไม่มีทางภาครัฐจัดสรรคนเข้ามาปรับมาเปลี่ยนเลย
แล้วก็ในโพสต์ใช้คำที่สะเทือนใจคำว่าโคตรไม่ยุติธรรมเลย
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นโพสต์ที่โพสต์ไว้
และระบุข้อความบอกแบบนี้นะครับบอกว่าที่ตึกมีคนไข้โควิดสิบสี่ราย
ผู้ช่วยพยาบาลมีสองคน ภาระงานรับใหม่ทุกวันทั้งตึกเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไม่ถึงสิบคน
ขึ้นเวร สี่ถึงห้า เวรต่อกันนะคุณโอ้โหจะไปไหวได้ไงนะฮะ
แล้วก็ข้อความยังระบุว่าวันนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นลม
อัตรากำลังไม่เคยเพิ่มนี่คือสิ่งที่สะท้อนมานะครับ
อยู่มาตั้งแต่ระลอกแรกสองปีแล้วนะจนระลอกสามปีนี้ก็ยังไม่เคยมีคนเปลี่ยนค่ะ
และสิ่งที่คุณอริยาบอกแล้วฮะว่าในโพสต์โพสต์ไว้ว่า โคตรไม่ยุติธรรมโคตรไม่ ยุติธรรม
ด้านชาวเน็ตนะฮะก็คอมเมนต์ให้กำลังใจโดยระบุว่าเราจะดูแลตัวเอง
ไม่เพิ่มภาระให้บุคลากรทางการแพทย์อีก เช่นเดียวกับบุคลากรทางการแพทย์เองนะครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เป็นระยะเวลามาเป็นปีๆแล้วนะครับโอ้เป็นภาพเนี่ยสุดสะเทือนจริงนะฮะ